อันนี้มีเดือดฟาดได้ต้องฟาดฟาดกลับเรียบร้อยแล้วนะฮะ
บอกกรลายจุดพี่สมบัติบุญงามนง

ทั้งคู่เนี่ยโคจรมาเจอกันที่บ้านประเทศ
ที่ราชบุรีปรากฏว่าเจอกันแล้วมีการไลฟ์
พอระหว่างการไลฟ์ก็มีการด่าคาม็อบด่าม็อบ
ด่าคาม็อบด่าม็อบดินแดงเป็นม็อบล้มเจ้าเป็นม็อบขี้ยา ด่าหวานรุนแรงเลยฮะสุดท้ายแล้วถึงคาดบอกว่าม็อบที่ดินแดงเนี่ยม็อบจ้างมาจ้างกัมพูชามาร่วมชุมนุม มันเดือดขนาดนี้เดี๋ยวย้อนดูเหตุการณ์ก่อนแล้วค่อยไปดูพี่หนูหริ่งฮะ ด่าหวานเลย ใช่

แล้วมันจะมีพวกหัวคะแนน

ตามชานเมืองเนี่ยมันจะจ้างไอ้พวกขี้ยาเนี่ย

มันทำเพื่อให้มันปะปนกับชาวบ้านทำให้เดือดร้อนทำตอนนี้ไม่มี
ใครทนได้หรอก แล้วไอ้พวกเนี้ยพวกพรรคล้มเจ้าก็ไปจ้างหัวคะแนนมา หัวไอ้ไอ้พวกหัวคะแนนเนี่ยก็ไปหาเด็กมากับมันแหมตามเจ๊จุกนะเจ๊
จุกคลองสามอย่างนี้ อย่างนี้ ตามเจ๊จุกคลองสาม ใช่ใช่ ชัดเจนชัดเจน
แล้วที่สิ่งในม็อบเห็นหมด

คือเขาเจอกันพี่หองลูกหยีไปเยี่ยมป่าเทพโพงาม
ที่ราชบุรี สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา
แล้วพอเจอหน้ากันเนี่ยเหมือนคอคอมันคอเดียวกัน
พอเจอกันก็สาดใส่เลยฮะสาดใส่บรรดากลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มม็อบทั้งหลายนะครับ
ด่าไล่มาตั้งแต่คาร์มอบทำไมจัดคาร์มอบ
คาร์ม็อบใครจัดนะสมบัติบุญงามอนง กับ
เป็นผู้ริเริ่ม นะฮะ เป็นผู้ริเริ่มคือทำไมจัดคาร์ม็อบ อ่า ใช่
เพราะว่าจัดทั่วไปเนี่ยอันนี้เขาพูดนะจัดทั่วไปเนี่ยไม่มีใครไป
สมบัติทัวร์ไง สมบัติทัวร์จัดไปแบบนี้เอาแล้วก็ด่าไปถึง
ม็อบดินแดงม็อบขี้ยาแล้วมีพักล้มเจ้าอะไรประมาณนี้
และสุดท้ายก็มีการเชียร์ลุงตู่ให้กำลังใจลุงตู่ในการทำงาน
บริหารรัฐบาลต่อไปนะครับเรื่องนี้ร้อนระอุจริงๆ
พี่หนูหริ่งหรือบอกกรลายจุดบอกโอ้โหเกรดต่ำ
เฮ้ยฟาดเลยฮะนี่เกรดต่ำเกรดต่ำคืออะไรคุณทั้งคู่อะ

ถ้าคุณสองคนจะเล่นตลกเล่นได้แต่อันนี้

มาดำเนินคดีหรือจับกลุ่มได้ในภายหลังเลย
นี่คือพี่สมบัติบุญงามอนงนะฮะพี่หนูหริ่งมีการโพสต์ฟาดกับสองตลกคนดังไปเรียบร้อยครับ
คือเรื่องการพูดอะไรก็ตามไม่ใช่เฉพาะเรื่องการชุมนุม
ถ้าไปพาดพิงต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยบางทีเดี๋ยวมันจะมีปัญหาอื่นตามมา
อันนี้ผมหมายถึงทุกเรื่องนะเดี๋ยวเขาประท้วงหรืออะไรมาเดี๋ยวจะมีปัญหา
ต้องระวังเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยนะคะ